เอากำลังของรถไม่อยู่เหตุการณ์นี้ฮะไปดูเป็นอุทาหรณ์เลย
คลิปหน้ารถบันทึกเอาไว้ได้นะครับมันแรงจริงจริงอะ
ไปทั้งรถไปทั้งคนเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอทุ่งใหญ่

ไม่รู้ว่ารถกับคนเป็นยังไงนะ
คลิปเนี่ยแสดงเห็นว่าพอแซงพ้นไปแล้วใช่ไหม

แล้วก็ถลายขับลงข้างทาง
ไปทั้งคนทั้งรถไปคนละทิศคนละทางเลย
ทันทีที่ชาวเน็ตได้เห็นคลิปนี้ก็นะฮะ
หรือว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ที่แชร์เรื่องราวนี้มาเนี่ย
ก็เอามาเตือนภัยนะฮะก็มีคอมเมนต์ต่างนานา
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ยังไม่ทราบว่า
มันผิดปกติที่คนหรือที่รถที่มันแรงนะฮะ
คือบางคนก็บอกว่าขี่รถแรงแต่เบาได้ก็เบา

มันควบคุมยากนะคะพอมาเร็วรถแรงแบบนี้ค่ะ